เหตุสลดที่เกิดขึ้นตอนตีสามครึ่งนะฮะเมื่อ
ครับท่านผู้ชมครับมีเหตุไฟไหม้เนี่ยฮะ
เป็นบ้านพักของคนงานอู่รถเมย์ อู่รถ
สายสิบเจ็ดนะฮะเป็นรถเมย์สายสิบเจ็ดบางแค
วัดสิงห์นะครับ พื้นที่เกิดเหตุอยู่ในซอยบางแคหก
ถนนบางแคร์ที่กรุงเทพเพลิงเนี่ยโอ้โห ตามภาพอะค่ะ
ไฟไหม้แบบเร็วแรงเพราะว่าเป็นบ้านไม้ด้วยไง
เป็นกึ่งปูนกึ่งไม้แล้วก็ไม้เยอะซะเป็นส่วนใหญ่
ช่วงนี้อากาศแห้งด้วยนะครับใช้เวลาดับเพลิงอยู่
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่าระดมรถดับเพลิงมาเยอะ
พอเพลิงสงบเนี่ยตรวจสอบพบว่ามีผู้เสียชีวิตสามศพนะฮะ
คือในสามศพนี้เนี่ยมีผู้ชายมีผู้หญิงนะ
และอีกศพหนึ่งเป็นเด็กชายวัยเพียงแค่แปดเดือน
ค่ะ เด็กชายอายุแค่แปดเดือนนะฮะ เนี่ย
คือแม่เขามาฝากเลี้ยงไว้ นำร่างเด็กออกมาเนี่ยค่ะ
คือเขาแบ่งเป็นห้องห้องเช่าให้กับคนงานอยู่เนี่ยหลายห้อง
แต่ห้องเนี้ยเสียชีวิตทั้งสามศพอืมเดี๋ยวดูแม่นะครับ
ตอนแม่รู้ข่าวว่าที่พักคนงานเนี่ยเพลิงไหม้แล้วตัวเองฝากลูกเอาไว้ฮะ ค่ะ

มาฝากลูกให้พ่อกับแม่เลี้ยง
ค่ะก็คือตายายของเด็กนี่แหละค่ะ
ก็เสียชีวิตทั้งตายายแล้วก็หลาน
ใช่ค่ะแล้วก็สภาพเนี่ยคือน่าสงสารจริงคือตายายก็พยายามช่วยหลานไง
เอาผ้าพันหลานแล้วตากับยายก็กอดหลานเอาไว้ให้หลานอยู่ตรงกลาง
คือถ้าไฟมาคือจะโดนหลานเป็นคนสุดท้ายคือโดนตากับยายก่อน
แต่สุดท้ายก็คือเสียชีวิตทั้งสามคน
โอ้โหน่าเศร้ามากนะฮะก็ เด็กชายนี้ก็แค่แปดเดือนนะครับ
พ่อกับแม่มาเนี่ยโอ้โหแทบขาดใจนะฮะ
มาฝากยายเลี้ยงเมื่อวานนะ ค่ะ
แล้วเมื่อคืนเนี่ยตีสามครึ่งเนี่ยช่วงกลางดึกก่อนจะถึงเช้ามืดวันนี้เนี่ย
ไฟไหม้เลยแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักของพนักงานรถเมย์นะฮะ
อยู่ในอู่รถเมษายสิบเจ็ดวิ่งระหว่างบางแควัดสิงห์เป็นบ้านสองชั้นครับ
ครึ่งไม้ครึ่งปูนอ่าเป็น ห้องชั้นต่างต่างเนี่ย
ชั้นล่างเนี่ยมีสี่ห้องนะชั้นบนมีอีกสี่ห้องนะครับ
ตำรวจสอนอเพชรเกษมมาตรวจสอบที่เกิดเหตุหลังจากที่เพลิงสงบนะครับ
พบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในห้องพักชั้นล่างห้องหนึ่ง
สามศพเลยอยู่ด้วยกัน ใช่ค่ะเป็นห้องที่สามของชั้นล่างอะค่ะ
ขวดนมยังเห็นอยู่เมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะสามศพนี้นะครับ
คือนายวิชาเกิดแก่นอายุหกสิบปีเป็นพนักงานขับรถนะฮะ
นางสาวบุญมาไทยประเสริฐอายุสี่สิบห้าปีภรรยาของนายวิชา
แล้วก็หนูน้อยที่เป็นเด็กชายวัยแปดเดือนที่เป็นหลานชายของทั้งคู่
ทั้งสามศพถูกไฟคลอกคือดำเป็นต่อตะโกเลย
นี่เป็นสภาพตอนเพลิงสงบนะฮะโอ้โหไม่เหลืออะไรเลยฮะจริง
เนี่ยครับ จากการสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าบ้านพักของคนงานอู่รถเมย์ที่นี่เนี่ยเขาแบ่งเป็นห้องให้เช่ากัน
ค่ะ มีอยู่แปดห้องทั้งสองชั้นนะครับแต่ว่ามีคนอาศัยอยู่เจ็ดห้อง เจ้าหน้าที่คาดว่าต้นเพลิงมาจากห้องของผู้ตายที่อยู่ชั้นล่างนะฮะ ซึ่งนางบุญ
ผู้ตายเนี่ยโดยปกติแล้วจะตื่นมาหุงข้าวทำกับข้าว
ในช่วงนี้ตีสองตีสามนะครับ เพื่อเตรียมอาหารให้สามีออกไป
ทำงานด้วยอาจจะมีการเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าเอาไว้
แล้วสายไฟในบ้านอาจจะเก่านะแล้วก็ลัดวงจรเกิดเพลิงไหม้ขึ้น
คาดว่าตอนที่เพลิงไหม้เนี่ยตีสามกว่าเนี่ยท่านผู้ชมคุณเขมสอน
เชื่อว่าในห้องเนี่ยโดยเฉพาะนางบุญมาเนี่ยน่าจะรู้
แต่ออกไม่ได้ฮะเพราะว่าห้องพักห้องนี้นะมีประตูเหล็กดัดแล้วก็คล้องโซ่แล้วล็อกกุญแจอีก
คือหลายชั้นมากค่ะนะอาจจะหากุญแจไม่เจอเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบอื้อหือ
คือไฟไหม้อะอาจจะตกใจด้วยเนี่ยนะแล้วห้องพักตรงชั้นนี้ก็เป็นไม้นะครับ ด้วยใช่
เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีก็เลยหนีกันไม่ทัน
จากสภาพศพนะฮะ จะเห็นว่า นางบุญมากับนายวิชานะ
อดหลานชายวัยแปดเดือนเอาไว้ในอ้อมอกนะครับแล้วก็ถูกไฟคลอกเสียชีวิตสามศพ
ผู้เช่าคนอื่นเขาก็อยู่นะมีกันอยู่นะแปดห้องเนี่ยมีอยู่เจ็ดห้อง
แต่ห้องอื่นเนี่ยวิ่งหนีออกมาได้ทันนะสาเหตุอย่างละเอียดเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบนะฮะ
ว่าสาเหตุที่แท้จริงจะเป็นอะไรนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็ได้มีโอกาสไปคุยกับแม่ของเด็กชายวัยแปดเดือนนะคะ
นางชนทิชาเขาก็เล่าให้ฟังว่าเอาลูกชายมาฝากแม่ของตัวเองเลี้ยงก็คือเป็นยายของเด็กนะ ฝากไว้เมื่อวานนี้เอง
แม่เด็กบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะคะขี่รถจักรยานยนต์ไปส่ง
เกือบจะถูกรถชนก็ไม่ได้เอกใจอะไรว่าเอ๊ะ
เป็นลางบอกเหตุว่าจะมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
นี่แหละค่ะมาเกิดเหตุไฟไหม้อะ ตายายและลูกของตัวเองก็ต้องเสียชีวิต
แม่เด็กเล่าให้ฟังเลยนะคะว่าสภาพศพอะค่ะ
คือเป็นลักษณะที่ว่าตากับยายพยายามช่วยหลานครับ
เอาผ้าพันเอาไว้รอบตัวหลานนะคะแล้วก็ให้หลานเนี่ยอยู่ตรงกลาง
อืมแล้วตากับยายคือกอดเอาไว้คืออยู่ในอ้อมกอดนะคะ
เพื่อปกป้องหลานแต่สุดท้ายก็ถูกไฟคลอกเสียชีวิตทั้งสามคน
พ่อของเด็กบอกว่ายังทำใจไม่ได้เลยจริง
ไปซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ให้ลูกอะค่ะไม่คิดว่าชุดใหม่ที่ซื้อให้ลูกเนี่ย
กลายเป็นว่าเป็นชุดที่ใส่ให้ศพลูกในงานศพ
ไฟไหม้ แล้วภาพพวกนั้นมันก็หลอกหลอนมาว่า แม่เราอยู่ในนั้นนะ ลูกเราอยู่ในนั้นนะ แล้ว

ไม่ให้หลานโดน เพื่อตัวเองยอมโดน มันไม่ไม่ นมที่ซื้อมายังไม่ได้เปิด ล่าสุด
คือผมจะทำงานซื้อสำรองมาไว้ น้องมากะว่าจะใส่ไป พาทำบุญ
สุดท้ายก็ต้องมาใส่ตัวเองก่อนค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยด้วยไปคุยกับนางสาวอุมาพรสะประทุม
เขาอยู่ห้องเช่าติดกับห้องผู้ตายเลยอะค่ะครับ
เขาเล่าให้ฟังว่าโชคดีมากตอนเกิดเหตุไม่ได้อยู่ที่ห้อง
เพราะไปบ้านน้องสาวถ้าอยู่คงไม่รอดเหมือนกัน
เพราะที่ห้องก็มีประตูเหล็กเหมือนกัน

ใช่ค่ะเขาเลยบอกว่าโอ้โหสงสารครอบครัวที่สูญเสียมาก
คือคนเสียชีวิตเนี่ยค่ะคุณลุงวิชาเนี่ย
เป็นคนที่รู้จักกันมาเป็นสิบปีนะนางสาวอุมาพรบอก
ไม่คิดว่าเพื่อนร่วมงานที่นิสัยดีแบบนี้จะต้องมาเสียชีวิตไปแบบนี้นะคะ
ประตูห้องแล้วก็ประตูรั้วห้องพี่กับห้องแกจะเหมือนกันมีประตูรั้วแค่สองห้อง แกคงเพราะว่าเพลิงมันขึ้นหน้าบ้านแก ที่ที่เห็นที่พี่เล่าให้ฟังนะแต่ทีเนี้ยแกคงเปิดประตูห้องออกมาแล้วอะ แล้วคงผ่าเพลิงมาไม่ได้อะ เพราะว่า พี่ถามดับเพลิงไงว่าศพแกอยู่ข้างในไหมเพราะพี่รู้ว่าที่นอนแกอยู่ใกล้กับหน้าต่าง
เขาบอกว่าไม่ครับแกอยู่ตรงกำแพงเทิบจากประตูเข้าไปหน่อยนึง
แกก็กอดหลานแกไว้ แล้วก็กอดเมียแก
เมื่อวานนี้พี่ไปขายลูกชิ้นแกก็ยังซื้อลูกชิ้นพี่ก็ยังเล่นกับหลานแกอยู่เลย

แกอยู่นานแล้วแกเป็นคนดีมากลุงชา
แกคงหนีสุดอะเนอะแล้วไฟไหม้อะ

โหพี่นึกถึงลุงชาแกอยู่ที่นี่นานมากนะ
พี่อยู่นี่สิบเอ็ดปีพี่เห็นแกแล้วอะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับเจ้าของอู่รถเมย์นะฮะ

ก็เป็นเจ้าของบ้านพักที่ให้พนักงานได้อยู่กันด้วยเนี่ยนะครับ
คือนายกุลประวัติยิ่งสกุลนะครับอ่า
เขาบอกว่าบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านสองชั้นนะฮะ
ก็แบ่งให้พนักงานเนี่ยได้เช่าพักอาศัยกัน

ถามคนงานแล้วคนงานบอกว่าเพลิงเริ่มลุกไหม้จากห้องที่สามชั้นล่าง
ห้องของผู้ตายนะฮะ

แล้วก็หลานชายวัยแปดเดือนที่เอามาเลี้ยงนะครับ
นายวิชาเป็นพนักงานขับรถที่ขับรถที่อู่มายี่สิบกว่าปีนะฮะ
ตั้งใจทำงานมากไม่ดื่มเหล้านะครับไม่

คือตอนนี้ทางเจ้าของอู่รถเมย์บอกว่าเสียใจมากนะ
คือตอนนี้เท่ากับว่าศูนย์เสียลูกน้องที่ขยันและตั้งใจทำงานไปเลย

เพราะว่าเขาเป็นคนขยันแล้วผมไม่ต้องมานั่งหาใครแบบ
ที่เดี๋ยวนี้จะหาคนที่นี่ยากนะ
หนึ่งเราต้องทำให้เขาสบายใจมากที่สุด
แล้ววันนี้ผมก็พยายามจะทำอะไรที่คนที่เขาอยู่

เดี๋ยวผมก็ต้องหาห้องให้เขาอยู่ใหม่

นายจ้างนะก็คือนางนิพาพรธินกรวิสานนะครับ

งานเก็บเงินค่าขยะให้กับหมู่บ้านจัดสรร

แล้วมาทำงานที่โรงพิมพ์ของนางนิพาพรที่เป็นนายจ้างอีก
เพราะว่ามีลูกที่ต้องดูแลถึงหกคน
ลูกคนสุดท้องเนี่ยอายุสิบเจ็ดอยู่ปวชปีสอง
แล้วก็มาอยู่กินกับนายวิชาได้ประมาณหนึ่งปี

เขาเป็นคนดีเขาขยัน
มั่งมีรู้จักเขาหมดทุกคนแหละ

เมื่อวานยังคุยกันอยู่เลยทำงานก็อยู่ด้วยกันเนี่ย

เขาทำคนเดียวแล้วก็สงสารเนอะ
เขาทำแต่เขาทำงานเร็ว

เมื่อช่วง เย็นเย็นค่ำที่ผ่านมาเนี่ยฮะ

ลูกหกคนมาทำพิธีไหว้ดวงวิญญาณของแม่

เอาข้าวเอาน้ำเอาอาหาร

ไม่ลูกนะอ้วนนะอ้วนกินด้วยนะลูก
ไม่ลูกนะวันนะวันกิน

บ แม่หนูเอาข้าวมาให้แม่แล้วนะแม่กินข้าวกับลุงนะ
แม่ไม่ต้องห่วงน้องนะแม่เดี๋ยวหนูช่วยดูแล
แม่ดูแลลูกหนูด้วยนะอ้วนอย่าดื้อกับยายนะลูกกับตานะลูกนะ

ตอนนี้ทั้งสามศพยังอยู่ที่โรงพยาบาลสุริราชนะครับ
นี้ญาติจะไปรับศพออกมาเพื่อบำเพ็ญกุศลนะฮะ
คือมุมหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้คิดแล้วก็ต้องเตรียมพร้อมกันด้วยนะฮะสำหรับบ้านในการล็อกอย่างแน่นหนาเนี่ย
อันนี้แน่นอนว่าเพื่อป้องกันโจรผู้ร้าย ค่ะ
แต่เราต้องคิดเผื่อด้วยว่าถ้ามันเกิดเหตุร้ายขึ้นมาเนี่ยเราจะออกมาได้โดยเร็วได้อย่างไรด้วยนะ
ใช่ค่ะหลายเหตุการณ์ค่ะอย่างเช่นอาคารพาณิชย์ที่เป็นตึกแถวติดเหล็กดัดอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เตือนภัยกันอยู่บ่อยบ่อยใช่ครับก็เป็นความโศกเศร้าสูญเสียที่สุจบรรยายนะคะ